ไปดูความคืบหน้ากันต่อที่เหตุหนุ่มป่าไม้หึงโหดนะต้องการจะไปง้อขอคืนดีอดีตคนรักนะฮ
แต่เขาไม่เล่นด้วยเขาไม่คืนดีด้วยคนรักเขาก็ไปขายหมาล่ากับญาติญาติอยู่เนอะ
นะฮะคุยไปคุยมาโอ้โหเอาปืนไปรัวยิงเขายิงอดีตคนรักยิงพี่น้องเขา นะฮะ
เสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บรวมสามตอนนี้ยังจับกลุ่มไม่ได้
แต่ต้นสังกัดเนี่ยทำเรื่องไล่ออกจากการเป็นพนักงานจ้างไปก่อน
เหตุการณ์อุกอาจมากกลางวันแสกนี่แหละลูกค้าก็อยู่เนี่ยฮะ
คนก็เห็นกันก็วิ่งหนีตายกันไปนะความคืบหน้าเรื่องนี้
คนที่ก่อเหตุคือนายศักดาอินปิ่นปักเป็นพนักงานหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สาม
ตรสามที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
เขาใช้ปืนเก้ามมก่อยิงสี่พี่น้องมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
อันนี้คือภาพของผู้ก่อเหตุนะครับใส่เครื่องแบบทำงานนะฮะ
ผู้บาดเจ็บนั้นมีใครบ้างนะฮะก็มีนางสาวแสงจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปี
อันนี้คืออดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุอันนี้บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
แล้วก็นางสาวแสงเดือนอายุยี่สิบเจ็ดปีอันนี้เป็นน้องสาวของอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
แล้วเขาก็เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็อีกสองคนเป็นน้องเหมือนกัน
ก็บาดเจ็บเช่นกันนะฮะนะเขาก็ไปก่อเหตุนี้ที่ร้านขายหมาลาด
ที่อำเภอเขาสมิงที่จังหวัดตราดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจโทวิเชียนปั้นสุกรองผู้กับสืบสวนสอบสวนสพเขาสมิงก็บอกว่า
ตอนนี้ตำรวจได้ออกหมายจับนายศักดาไปแล้วพร้อมแจ้งข้อหาหนักเลยสี่ข้อหาคือหนึ่ง
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
สามพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและสี่ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะเดียวกันนะฮะหลังเกิดเหตุพ่อของนายศักดาผู้ก่อเหตุเนี่ย
เอาเอกสารการครอบครองปืนไปมอบให้กับตำรวจเพื่อตรวจสอบเพราะปืนที่ลูกชายเขาใช้ในการก่อเหตุ
ก็เป็นปืนของเขาเองนั่นแหละครับนายศักดาคือลูกชายแอบขโมยปืนพ่อไปก่อเหตุ
ยิงอดีตคนรักแล้วก็ครอบครัวนะฮะความคืบหน้าของคดีนี้ตอนนี้เนี่ย
สถานีตำรวจภูทรเมืองตราดแล้วก็สถานีตำรวจภูทรเขาสมิง
เขามีการจัดชุดสืบกระจายกำลังกันกำลังออกติดตามอยู่
แกะรอยในศักดาให้ได้ตัวเร็วที่สุดและคาดว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราด
นะพร้อมฝากไปถึงคนร้ายถ้าดูข่าวอยู่มอบตัวซะนะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ต้นของพ่อ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขา
ให้การว่า มูลเหตุเนี่ยเกิดจาก ผู้หาเนี่ยระแวงใน
ตัวของ อดีตอดีตภรรยานะครับก็จะ
มีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์ประมาณนี้ครับ อืม
ก็ประมาณว่าทางด้านของอดีตภรรยาเขาอดีตแฟนเขาเนี่ย
เขาคิดว่าไปมีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์อะไรอย่างนี้เขาก็เลยจะ
ง้อขอคืนดีหึงหวงก็เลยมาก่อเหตุเนี่ยนะครับนะฮะ
ส่วนหัวหน้างานของผู้ก่อเหตุนะฮะหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่
ตรสามนะหน่วยงานต้นสังกัดของนายศักดาออกมาระบุว่า
ศักดาไปแต่ก็ติดต่อไม่ได้เบื้องต้นทำหนังสือออกมาให้ออกจากการเป็น
แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวของเจ้าหน้าที่
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ